ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่ตามกันตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นเมื่อวานเลยนะ
แล้วเรื่องนี้อย่างที่บอกพอเราตามข่าวไปเรื่อยจนค่ำจนดึก

มันไม่ใช่เกิดเหตุการณ์ที่แป้นพิมพ์หรือว่าคอมพิวเตอร์ระเบิด

ใช่ แต่ทีนี้ต้องมาดูอันที่สองต่อ ว่าที่มันเกิดจากปืนเนี่ย อ่า อ่า
ปืนที่ว่าเกิดจากการจ่อยิงไหมหรือทำหล่นกระแทกแล้วปืนลั่น

ใช่ค่ะทีนี้เหตุการณ์นี้ต้องเล่าย้อนให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
มันเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งที่ห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนแถว
เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเสียงดังขึ้นมาแหละแล้วตอนที่ไปตรวจสอบดูเนี่ยเจอศพของน้องนพสินหรือว่าน้องโชควัยสิบห้าปี
ลักษณะก็คือตรงหน้าตรงคิ้วซ้ายเนี่ยเป็นแผลลึกนะเห็นกระดูกเลย
แล้วเจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจเบื้องต้นเนี่ยนะคะแต่สุดท้ายน้องก็เสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ทีนี้เรื่องนี้เราก็ต้องไปสอบถามคุณครู
คุณครูประจำวิชาออกแบบคอมพิวเตอร์นี่แหละค่ะ
คุณครูศาสินาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
ก่อนหน้าที่จะใช้ห้องเรียนห้องนี้มีน้องมสองมาเรียน
เด็กก็นั่งที่คอมเครื่องที่เกิดเหตุก็ปกติไม่มีอะไร
หลังจากมสองหมดคาบมสามเข้ามานั่งเรียน
เปิดใช้คอมพิวเตอร์ไม่ถึงสิบนาที
มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจู่เป็นเสียงดังขึ้นมา
จากโต๊ะที่น้องโชคนั่งอยู่
คุณครูน่ะวิ่งไปดูสภาพคือ
สิ่งที่ครูเห็นด้วยสองตาของครูคือเลือดอาบหน้าน้องโชค
น้องโชคนอนหงายแน่นิ่งอยู่ที่พื้น
ครูก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ทีนี้ค่ะตอนแรกอันนี้ต้องบอกว่าความเข้าใจแรกก็คิดว่า
เป็นเพราะว่าคอมพิวเตอร์มีปัญหา
แต่เอ๊ะคอมพิวเตอร์นี้เพิ่งจะซื้อมาใหม่นะ
ที่สิบสองกันยาที่ผ่านมานี้เองค่ะ

เรื่องนี้นะแม่ของน้องโชคเอง
บอกว่าโอ้โหต้องมาเสียลูก

ดูจากสภาพศพแม่ก็ไม่เชื่อ
ว่าเกิดจากการที่คอมพิวเตอร์

แม่บอกว่าแม่ไม่อยากให้ลูกตายฟรี
รวมถึงยายของน้องโชคเองก็

บอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าโดนแป้น

จำกัดเนี่ยมีการออกแถลงชี้แจงมานะคะ เนื้อหาใจความในแถลงของ Acer เนี่ยค่ะ
อยู่ตรงสักสองสามบรรทัศน์สุดท้ายคือชี้แจงบอกว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันแยกจากตัวเครื่อง
แล้วก็ไม่มีระบบไฟฟ้าหรือว่ากลไกที่ทำให้เกิดการระเบิดได้
บริษัทขอชี้แจงว่าผลิตภัณฑ์ที่มีการจำหน่ายสู่ท้องตลาดเนี่ยได้รับการตรวจสอบมาตรฐานทุกรุ่น
นี่แปลว่าอะไร ทางบริษัทผู้ผลิตคอมพิวเตอร์เองเนี่ยยืนยัน ครับ
ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุและทำให้เกิดการระเบิด ถ้าแปลความจากที่เอเซอร์บอกก็คือ
ไอ้ไอ้คีย์บอร์ดที่โบเนี่ย ไม่ได้โบจากไฟจากคอมพิวเตอร์ ค่ะ ค่ะ
เออแล้วไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนี้จากการระเบิด แต่เป็นไปได้ว่าอาจจะโดนอะไรมากระทบ
อะไรสักอย่าง จนมันหลุดออกมา หลังเกิดเหตุครับคุณผู้ชมฮะ อืม
เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวเด็กชายเอนะเพื่อนของน้องโชคพร้อมกับพระอีกรูปหนึ่ง
พระรูปนี้เนี่ยเป็นผู้ปกครองของน้องเอครับ ตำรวจเขาพามาสอบปากคำที่สภบางบัวทอง ค่ะ
ตำรวจเค้นละเอียดเลยนะจนสุดท้ายครับ น้องเอสารภาพว่าตอนแรกนะ
สารภาพว่าขโมยอาวุธปืนลูกโม่จุดสามแปดมาจากพระผู้ปกครองรูปนี้แหละ
แล้วก็แอบพกมาที่โรงเรียนด้วย น้องเอบอกควักปืนออกมาเหมือนจะโชว์เพื่อน
แล้วดันทำตกแล้วลั่นลั่นใส่หัวของน้องโชค
กระสุนทะลุไปโดนแป้นคีย์บอร์ดจนแป้นเสียหายเลย เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น้องเอเนี่ย
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนที่สพบางบัวทองนะ
อันนี้พลิกสองที่ดอมเล่าไปในพลิกสองน้ำแข็งมีต่อไหม มีต่อค่ะพี่เบิร์ต
เพราะว่ามันกลายเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
แล้วตำรวจเนี่ยคือก็มีการพอเอาจริงนะฟังจากที่น้องเอเนี่ย
ให้ข้อมูลมันมีพิรุธหลายอย่างค่ะเพราะว่าตำรวจบอกว่าเอ๊ะ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องปืนเนี่ยนะปืนเนี่ยตอนที่ไปตรวจสอบน่ะ
เจอเป็นเหมือนกับหัวกระสุนหัวกระสุนบี้แบนอยู่น่ะ
คาดว่าน่าจะเป็นหัวกระสุนจุดสามแปดใช่ไหมแต่ทีนี้คือตำรวจบอกว่า
คำให้การมันมีพิรุษตรงที่ว่าตำรวจบอกว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นปืนลูกโม่นะมันจะไม่ลั่นเองง่ายไหม อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแผลของน้องโชคผู้ตายเนี่ยมีคราบเขม่าวดินปืนเกาะอยู่เป็นจำนวนมาก
อ้าว ลักษณะนี้เป็นการจ่อยิง ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับ
ข้อมูลที่น้ำแข็งเล่าให้คุณผู้ชมฟังอันนี้
เป็นข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะคะ ซึ่งตำรวจ นะฮะ
ตำรวจเป็นคนเป็นคนพูดถึงข้อมูลนี้นะ อ่า ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเค้นถามแล้วน้องเอน่ะยอมเปิดปาก
บอกว่าโกรธแค้นกับผู้ตาย เลยขโมยปืนลูกโม่จุดสามแปดจากพระรูปหนึ่ง นั่นไง
นั้นน้องโชคนั่งก้มหน้าพิมพ์งานอยู่แล้วตัวน้องเอโมโห
หยิบปืนออกมาจากกระเป๋าจ่อท้ายทอยแล้วเหนียวไกยิงค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงไว้แบบนี้นะ
สรุปว่าตัวน้องเอเองบอกเลยว่ามีความแค้นกับน้องโชคอยู่
แล้วก็เอาปืนมาแล้วก็มันไม่ใช่การปืนลั่นแล้วล่ะ

อันนั้นคือที่ตำรวจเค้นสอบย้ำ
คำถามคือปืนใครปืนมาจากไหนครับ
ส่วนพระผู้ปกครอง ที่บอกว่าเป็นผู้ดูแลน้องเอเนี่ยนะ

ปืนนั้นไม่ใช่ของตนนะ และไม่รู้ว่าเอเอามาจากไหน ใช่
นี่ไงนี่แหละค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นสักประมาณห้าโมง
คือตำรวจเชิญพระคำนึงพระลูกวัดวัดลาดประดุกมาสอบปากคำค่ะ
พอสอบเสร็จประมาณชั่วโมงนึงนะคุณผู้ชมก็ออกมามาให้สัมภาษณ์บอกว่า
อัตมาเนี่ยไม่เคยเห็นเลยว่าเอเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
แล้วเอก็ไม่เคยมาพูดปรึกษาหารืออะไรกับอัตมาว่ามีปัญหากับเพื่อน

ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปขโมยมาจากรุ่นพี่คนไหน

แต่ช่วงหัวค่ำครับช่วงหัวค่ำเมื่อวาน
กู้ภัยไปงมหาเลย
หาปืนที่น้องเอใช้ก่อเหตุ
ปรากฏว่าเป็นปืนไทยประดิษฐ์ครับ

อยู่ที่คลองบางไผ่ในอำเภอบางบัวทองนี่ฮะตอนไปเจอ
แล้วพอห้าทุ่มตำรวจสภบางบัวทอง
ประสานเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมา
สอบประคำเยาวชนสิบเอ็ดคน
ก็จะมีทั้งที่เป็นพยานและผู้ร่วมก่อเหตุ

โดยท่านผู้กำกับสภบางบัวทองมาเปิดเผยว่า

ทีแรกบอกปืนลั่นตอนหลังบอกใช้ปืนยิง
แต่มันยังไม่ชัดเจนว่ามันเป็นเจตนายิงหรือเปล่า

ส่วนที่คีย์บอร์ดคอมเนี่ยมีร่องรอยแตกนั้น

ยังต้องบอกนะจนถึงตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนค่ะ
เดี๋ยวจะมีการแถลงทีช่วงเช้าวันนี้ครับ

จะมีการดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องสี่คน

แล้วก็คนที่มีส่วนรู้เห็นด้วยครับ
เมื่อกี้ที่น้ำแข็งบอกเนี่ย
ตำรวจเขาบอกตอนเค้นสอบเป็นปืนอะไรนะ

แต่ผมถามข้อมูลจากคนที่เขาเล่นปืนนิยมปืน
เขาบอกว่าไอ้กระสุนจุดสามแปดอะ

เอาล่ะวันนี้ผมว่าต้องดูความชัดเจนของความชัดเจนกันอีกทีหนึ่ง
แต่ตอนนี้ฟังเสียงผู้กำกับสภบางบัวทองหน่อยนะ
พกปืนมา แต่เจตนายิงเนี่ยเรายังตรวจสอบไม่ชัดเจน
ในเบื้องต้นเนี่ย พยานหลักฐานมันระบุไปทางปืนลั่น
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคีย์บอร์ดตอนที่ปืนลั่นหลังจากการสอบสวน
คุยกับนักวิทยาศาสตร์แล้วน่าจะเป็นการตกลงไปกระแทก

ตกลงไปกระแทกคีย์บอร์ดใครปรากฏความผิดก็ดำเนินการหมด
แต่ตอนนี้ในเบื้องต้นก็ ที่เช็คได้ตอนนี้
คนเอาปืนมาอะไรอย่างเงี้ย คนเอาปืนมา คนเอาปืนไปทิ้ง
ท่านผู้กำกับบอกนะครับว่าตอนนี้การสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นนะ
แต่ถ้าพบความผิดเนี่ยก็จะแจ้งข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนทั้งหมด ค่ะ
ส่วนเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์แต่อย่างใดครับ
อันนี้คือสรุปได้แบบแน่นอนเบื้องต้นเลยว่าไม่เกี่ยว
แต่ไอ้ที่เกี่ยวเนี่ยมันเกี่ยวกับปืนแต่เดี๋ยวต้องไปดูนะ
ว่ามันจะตกกระแทกปืนลั่นจ่อยิงกระสุนไปโดนแป้นต่อหรือยังไง
พอมันออกมามุมนี้แล้วเนี่ยวันนี้ต้องดูท่าทีของคุณแม่
ท่าทีของคุณแม่ว่าคุณแม่จะทำยังไง
เมื่อวานคุณแม่เหมือนจะเหมือนจะไม่สงสัยสาเหตุการเสียชีวิต
แต่ถ้าเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้
คุณแม่ท่าทีจะเป็นยังไงต้องเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีแล้ว
คุณแม่น้องโชคด้วยคุณยายน้องโชคด้วย
แต่ก็อย่าลืมค่ะเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเด็ก
สห วิชาชีพต้องเข้ามา และที่บอกว่าต้องตามความคืบหน้าดอมบอกว่าวันนี้ ช่วง ช่วงเช้าเลยใช่ไหม เออ อืมวันนี้ตอนเช้าเลยฮะ ใช่แล้วฮะตำรวจจะมีการแถลงแล้วก็มีคำถามว่า
ดอมถามเหมือนคุณผู้ชมที่ถามเข้ามานี่ นักเรียนอะไรพกปืนไปโรงเรียน นี่คุณผู้ชมส่งเข้ามาตอนนี้เลย ค่ะ เออ
รวมถึงประเด็นที่พอเอาเข้ามาในห้องคอมคุณผู้ชม
แล้วตอนแรกที่คุณครูออกมาแล้วก็บอกว่ามันเป็นแบบแป้นระเบิด

ว่าครูจะช่วยปกปิดหรืออะไรหรือเปล่า
อันนี้คือไม่ได้กล่าวอ้างไม่ได้โทษอะไรนะคะ
แต่คุณครูก็ชี้แจงว่าตอนที่มันเกิดเหตุตอนนั้นน่ะ

วันนี้ผมว่าตำรวจจะสรุปจนมีความชัดเจนได้ ครับ